มาดูคดีที่เมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
นั่นคือคดีฆ่าวิศวกรยิงทิ้งเจ้าพระยาเป็นปริศนาอยู่หลายอย่างนะครับ
เพราะว่าวิศวกรคนนี้เพิ่งกลับจากงานเลี้ยงเอง
แล้วก็เป็นคนรับเหมาก่อสร้างแล้วก็กำลังจะไปรับเงินตั้ง๓ล้านบาท

บางส่วนเอกสารบางส่วนถูกยัดอยู่ในกางเกงในของผู้เสียชีวิต
ลักษณะเหมือนกันแอบซ่อนเอกสารไว้หรือว่าเป็นการอำพรางคดีกันแน่

ตอนนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ในการเร่งคลี่คลายคดีนี้แล้วนะครับ
ส่วนเมื่อวานี้ญาติได้ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
ของผู้เสียชีวิตที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่ทางญาติบอกว่า
เชื่อว่าวิญญาณนั้นรับรู้ครับ
เชิญชมช่วงของการเชิญวิญญาณในช่วงนี้ฮะ ค่ะ
นี่แหละครับเป็นช่วงที่พระท่านกำลังสวดนะฮะ
แล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตกำลังกรวดน้ำอยู่พอดี
ปรากฏว่าสัญญาการขโมยของรถผู้เสียชีวิตเนี่ย

ในขณะที่ทางญาติเองก็ตกอกตกใจนะครับ
โดยการเชิญวิญญาณของนายไพโรธดีลิอายุ ห้าสิบหก ปี
วิศวกรและเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งถูกคนร้ายลวงยิงทิ้งแล้วก็รูดทรัพย์มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท
เพื่อจะกลับไปทำพิธีทางศาสนาตรงจุดที่พบศพ
คือบริเวณที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลขนอนหลวงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
พระสงฆ์ก็ทำพิธีสวดแล้วก็ญาติกรวดน้ำ
เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราได้ยินไปก็คือ
สัญญาการขโมยรถผู้ตายดังขึ้น
ทำให้ญาติและทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับขนลุกครับ

ซึ่งญาติต่างเชื่อว่าผู้ตายรับรู้
ว่าได้มาเชิญดวงวิญญาณนั้นกลับบ้านนะครับ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะนางสุภาวดีวงดิฐกุลภรรยา

เดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต

ไปรับศพนายไพโรธกลับไปทำพิธีทางศาสนา
ที่วัดครูหาสวรรค์ในจังหวัดพิษนุโลกนะคะ

สามีเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะค่ะ
เป็นคนใจดีมีไมตรีกับเพื่อนทุกคน
ส่วนสาเหตุที่ทำให้สามีต้องเสียชีวิตนั้นตัวเอง
ก็บอกว่ายังนึกภาพไม่ออกเลยนะคะ

ในเรื่องของงานจะดูแลต่อเอง
อยากให้สามีไปให้สบายนะคะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ

เมื่อวานี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ได้เดินทางมาร่วมประชุมเร่งคลี่คลายคดี
ที่สพบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยา
ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์นะครับว่าคดีนี้
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสนใจอย่างมาก
ได้มีการวางกรอบแนวทางการสอบสวนและสืบสวน
โดยเฉพาะการตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของในตัวผู้เสียชีวิต

เส้นทางการเดินทางของผู้เสียชีวิต

ซึ่งพยานหลายรายต้องรอผลพิสูจน์ลายนิ้วมือ
และดินเอจากกองพิสูจน์หลักฐานก่อน

เจ้าหน้าที่มีข้อมูลบางอย่าง

ก็ไปพบว่าผู้ตายรับเหมาก่อสร้างนะ

แบบรายวันในจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
แล้วก็ผู้ตายก็ยังเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง

แล้วก็เรื่องของการเดินทางมารับเงิน
จำนวน สาม ล้านบาทเป็นเงินประกันสัญญานะครับ
เรื่องของการที่ก่อนหน้าที่ผู้ตายจะเสียชีวิต

ย่านห้วยขวางที่กรุงเทพมนาคม

ตำรวจบอกว่าโอ้พยาหลักฐานเยอะพอสมควร
ส่วนสาเหตุปมสังหารมีทั้งเรื่องของ

แล้วก็เรื่องของฆ่าชิงทรัพย์
ตอนนี้ตำรวจได้พยานหลักฐานเกือบหมดแล้วนะครับ
จะได้รู้ว่าปริศนาการเสียชีวิตคืออะไรกันแน่นะฮะ

เป็นการอำพรางหรือเปล่านะครับ